ท่านผู้ชมครับเรื่องของความเชื่อความศรัทธามันก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวมันก็ห้ามกันลำบาก

แต่แน่นอนว่าความเชื่อความศรัทธาของเราเนี่ยต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
และคนอื่นก็ต้องไม่เอาเรื่องความเชื่อความศรัทธาของคนเนี่ยไปหากินนะ
เราก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะจริงไม่จริงอะไรแบบไหนยังไงนะครับ
แต่เพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยเอาคลิปมาลงเอาไว้
บอกว่าเป็นพิธีปลุกเสกมหาเสน่ห์ทำให้สามีรักสามีหลง

แล้วมีผู้หญิงที่ไปให้ทำพิธีเนี่ยคือโอ้โหเปลือยแบบแทบหมดตัว

ไปดูนะฮะ
ถ้าให้คำควรยะปั่นปวนถึงจิตคิดลูกคิดถึงลูก
ขออนุญาตเบลอเยอะหน่อยนะฮะ
คือถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่มีแผ่นเงินแผ่นทองแดง
วางเอาไว้ที่อวัยวะเพศเนี่ย

มีลูกเพจเขาส่งมาให้เพจ

บอกว่านี่เป็นพิธีปลุกเสกมหาเสน่ห
ผัวรักผัวหลงกราบเช้ากราบเย็น
คลิปนี้ยาวสองนาทียี่สิบสามวินาที
ผู้หญิงคนนี้นอนให้ทำพิธีอยู่

แล้วบนร่างเนี่ยมีแผ่นเงินแผ่นทองแดง

วางบนจุดสำคัญต่างบนร่างกายกับอวัยวะเพศของเธอ
เสื้อผ้าไม่มีนะพ่อหมอก็เนี่ยฮะทำพิธีลักษณะจานอัคระ
บนแผ่นเงินแผ่นทองแดงทองเหลืองแผ่นอะไรก็ว่ากันไป
ร่ายคาถาแบบที่ท่านฟังอะเราก็ไม่รู้คาถาอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
หารรักษาจิตนะฮะ คือเมื่อก่อนเขาเคยมีขดงคดีตำนานย่างเด็กอะไรก็ว่า
เดี๋ยวนี้เขา ผ่านพ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้ก็มีพวกสำนักหมอดู
ที่เป็นคนทำพิธี พิธีนี้เรียกว่าพิธีปลุกเสกตะกรุดณสมสู่ หรือตะกรุดเสน่ห์สมสู่
อะไรพวกนี้ มันทำกันได้จริงๆนะผู้หญิงที่มาทำพิธีเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องรู้วันเดือนปีเกิด
ต้องให้ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเพื่อวางตะกรุดบนเรือนร่างทั้งตะกรุดเงินตะกรุดทองแดง
ที่เห็นแบบม้วนอะไรพวกนี้ก็แบบเตรียมทำตะกุดก็มี วางบนต้นขาวางบนอวัยวะเพศ
ในคลิปเนี่ย จะปกปิดหน้าผู้หญิงเอาไว้เพราะเขาจะป้องกันไม่ให้รู้ว่าเป็นใคร
แต่จุดประสงค์คือต้องการทำตะกรุดไปขายให้คนเช่าให้คนบูชา ไม่ได้ทำเสน่ห์ให้กับผู้หญิงที่ที่ทำนะ
เนรนแอร์บอกคือผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยไม่ใช่คนที่มาทำพิธีเพื่อให้สามีของตัวเองเนี่ยหลงเสน่ห์
แต่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีเพื่อนำตะกรุดไปขายอีกทีนึง
จ้างมาเป็นคนทำหนึ่งในพิธีเพราะว่าเขาถ่ายคลิปเพื่อให้ลูกค้าดูประมาณอย่างนั้น
ว่าเนี่ยตะกรุดนี้ปลุกเสกจริงบนเรือนร่างของผู้หญิงนะ
วางบนส่วนประกอบต่างบนเรือนร่างของผู้หญิงอะไรประมาณอย่างนี้
คาถาก็คาถาจริง เนรนแอร์เขาเนี่ยยังท่องคาถาให้คุณปิยชาติผู้สื่อข่าวเราฟังเลย
เพราะตอนแรกหลายคนฟังแล้วบอกว่าเอ๊ะคาถาก็แปลกนะมีคาถาแบบนี้จริงด้วยเหรอ มีเหรอเนี่ย ยังว่าคาถาอย่างโอมนรวยมหานรวยสามสิบสองมาล้อมห้องขายดับขาย กับบ้ายนะหันตวา
เมาพุทธภาตุหมาโกโมสมสู่นะอยู่ที่
ไผ่ไตขุยมลกลงหัวใครไม่เอากูเป็นผัวเป็นเมีย
ฉันฉันไอ้บอกว่ามหาเสน่ห์ เรื่องจริงครับ จะจ้างจ้างนางแบบมาทำเลยครับ รู้วันที่พี่เกิด มานั่งทำเลยครับ ต้องแก้ผ้า
เขาบอกว่าเขาเคยทำนะพิธีนี้เขาเคย
บอกว่าได้ผลจริงก็มีเนรนแอร์บอกนะครับเป็นตะกรุดนะ
สมสู่เนี่ยมีไว้ให้เช่าบูชาอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ สรรพคุณบอก
ด้านคู่ครอง ด้านมหาเสน่ห์ คนรักคนหลงเมตตามหานิยมค้าขายดี
ใช้ได้หมด วิธีชงวิธีใช้เนี่ยเนรนแอร์เขาบอกอะมีหมดนะฮะเดี๋ยว

สมสู่ พกติดตัวไปทางมหาเสน่ห์ ค้าขายธุรกิจการงานและการเงิน
มหาเสน่ห์นะครับ พกติดตัวคนรักคนหลงไหลอยู่แล้ว คุณเกิดมา

พูดแค่นี้ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับทางด้านของคุณไสยมนต์ดำอะไรพวกนี้เนี่ย คือ ค่ะ

คุณไปถ่ายคลิปแบบนี้เนี่ย แล้วผู้หญิงเนี่ยนะไปจับเขาแก้ผ้าแล้ว
ถ่ายคลิปแล้วอะไรแบบนี้มันลักษณะอนาจารย์หรือเปล่า
ลักษณะแบบนี้เลยเลยฝากเตือนไว้ว่าเอออย่าให้มันเลยเถิดเกินไป
ทำอะไรเนี่ยให้มันอยู่ในศีลให้อยู่ในธรรมด้วยประมาณอย่างนี้นะครับ